โอ้โหตอนนี้เนี่ยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมาย

ซึ่งคุณเก่งทัชยะในฐานะนักร้องร่วมร้องเพลงกับคุณปีมบงกฎ
เขาได้มีการโพสต์เนื้อหาของเพลงฉ่อยที่ตัวเองแต่งขึ้นเอง

ล่าสุดเขาก็ต้องออกมาโพสต์ขอโทษผ่านทางเฟซบุ๊คอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลังนักร้องดังเก่งทัชยะแต่งเพลงฉ่อย

ที่เวลาได้รับรางวัลมีชื่อเสียง
ก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีจัดฉากชื่นชม
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างแท้จริง

พร้อมกับมีประโยคเน็บแนมอย่างร้อนแรงว่า
ไดโนเสาร์เต่าล้านปีที่ตำหนิ
หากตายไปก็ให้เอาวัฒนธรรมเหล่านี้ไปด้วย
จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ต
เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย

ได้ตัดสินใจลบโพสต์เพลงฉ่อยออกจากเฟซบุ๊ก
พร้อมทั้งโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจ
และขอโทษสังคมต่อพฤติกรรมที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนี้
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาลบหลู่วัฒนธรรมเดิม
หรือครูบาอาจารย์ท่านใดทั้งสิ้น และชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมา
จากอารมณ์ของตัวเองที่ถูกกดดันจากทุกทาง ตั้งแต่มีกระแส เอ็ม วี ส่งผลให้เจ้าตัวตัดสินใจโพสต์เพลงเสียดสีโดยไม่ทันคิดให้รอบคอบ ก่อนจะทิ้งท้ายว่าขอโทษกับทุกความหวังดี

นอกจากคำว่าขอโทษอย่างบริสุทธิ์ใจ
ทั้งนี้ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก

และเตือนสติให้เก่งระมัดระวังตัวมากขึ้น

เพลงเที่ยวไทยมีเฮกลายเป็นอีกหนึ่งกระแสในสังคม
ที่ถูกวิภาควิจารณ์ในโลกโซเชียลหนักมากนะคะ
ทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย